ถึงโควิดจะพลากทุกอย่างไปจากเรา
คือที่ผ่านมาแกก็พยายามปรับเปลี่ยนชีวิตตลอดนี่แหละค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็ล่าสุดค่ะหันมาปลูกต้นตะบองเพชรด้วยนะคะ
ก็คือได้จากน้องรักนี่แหละค่ะคุณโกติอารามบอยค่ะ

แล้วพอถามถึงนะคะสองน้าเพื่อนซีค่ะน้าพวงกับนโยงค่ะ
กวนคุณพระช่วยนโย่งบอกเลยนะคะ
ตอนนี้วีดีโอคอลหาเอาแกฉันกลัว
คือกลัวขนาดไหนคุณผู้ชมกลัวขนาดที่ว่าขอไม่รับงานเลย

สวอปคือช่วงหนึ่งสวอปทุกวัน

คือโพรงจมูกแกบอกตรงพี่ไม่ไหวแล้วน้าไม่ไหวแล้วนะคะ
คือรายการไหนถ้าเชิญมาแล้วไม่มีมาตรการการตรวจสอบ
นาย่งบอกเลยว่าขอเซบายยกมือเลยแบบไม่เอาดีกว่านะคะ
ปิดท้ายค่ะนาย่งนะคะยังโชว์ลีลาการต้มน้ำขลิงแล้วก็กระชายขาว
ให้เราดูด้วยนี่น้าสมภรรยาทำให้กิน
ไว้ดื่มแก้เจ็บคอเสริมภูมิต้านทานต้านโควิดนี่แหละคุณผู้ชม
ไปฟังสัมภาษณ์จากกันเลยดีกว่าค่ะ

เราว่ามันเลือดลมอะไรอย่างเงี้ยมั้งเนาะ
เพราะว่ากินไปแล้วมันก็ชื่นใจมันมันมันชุ่มคอ

ยังหายใจสะดวกอยู่ยังคิดถึงพวกเราทุกคนอยู่

แล้วเมื่อไหร่จะกลับมาถ่ายงานอะไรอย่างนี้ค่ะแบบคิวตามคิว
รอโควิดมันเสร็จธุระที่บ้านเราก่อน
พอมันกลับไปแล้วเราก็ทำงานกันสะดวก
เห็นไหมล่ะถึงโควิดจะพลากทุกอย่างไป

บอกว่าโควิดสงสัยติดธุระที่บ้านเรานานไปนิดนึง
ไม่ยอมไปสักทีเดี๋ยวรอโควิดไปที่อื่นก่อน
พักซ่อมจมูกก่อนเราก็เหมือนกันเออ